เหตุการณ์หนึ่งก็คือดัชนีดาวโจรพุ่งพยานจริง

เหตุการณ์นี้พัทธลุงฮะแอบอ้างเป็นครูสาวแสบแอบอ้างเป็นครู
จากนั้นไปทั้งเชิดไปทั้งช่วยเขาไปช่วยก่อน
ช่วยนับเงินกองกระถิ่นจากนั้นนับมานับไปเชิดเงินหายไปแสนกว่าบาท
แล้วงานนี้ได้ไปแปดแสนกว่าฮะไปเนี่ยเกินเกินหนึ่งส่วนสิบได้ซ้ำ โอ้
วงกลมเอาไว้เรียบร้อยตอนนี้ทำไมของวงกลมยังตามตัวไม่เจอ
ภาพนิ่งฮะสาวคนนี้มาตีสนิทกับคณะกรรมการวัด
ตีสนิทกับคณะกรรมการวัดและช่วยนับเงินทอดกระถิ่น
วัดควนถบตำบลพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
โดนไปหนึ่งแสนบาทเจ้าวาดวัดควนถบพระสมุหปิยะปิยะจิตโต
ท่านบอกว่าสาวคนนี้แสบมากแสบคืออะไร
มาแอบอ้างว่าตัวเองเป็นครูเป็นครูอยู่วัดใกล้ในพื้นที่
ก็เลยยอมเชื่อฮะนี่ทำไมท่านเชื่อง่ายขนาดนั้น
ทำไมหลวงพ่อเชื่อง่ายขนาดนั้นเรื่องของเรื่องคือเขาอ้างสองเรื่อง
เรื่องแรกคืออ้างเป็นครู อ้างเป็นครูโรงเรียนพนางตุง
อ้างว่ามีการบริจาคเงินมาร่วมสมทบด้วยดังนั้นหนึ่งเป็นครู
ก็มาช่วยบริจาคด้วยดังนั้นจิตอาสาของแท้เลยปล่อยให้มีการนับครับ
ในวงที่มีนับเนี่ยประมาณสักแปดคนแปดคนแล้วหายไปตอนไหน
เข้าใจว่าหายไปตอนเอาเงินจากกองกลางที่นับเสร็จเนี่ยเอาไปวางรวมกัน
ขั้นตอนก็คือพอนับตรงนี้แล้วไปวางตรงนู้นตรงนู้นก็คือข้างหลัง
นับตรงนี้ไปวางตรงนู้นไอ้ตอนไปวางตรงนู้นเนี่ยเหมือนเดินหายไปเลยฮะ
สุดท้ายแล้วก็มารู้อีกทีคือตอนที่จะเอาเงินไปฝาก
เพราะว่าเงินมันหายไปหนึ่งแสนบาทยอดครั้งนี้ได้ไปแปดแสนกว่า
หากค่าใช้จ่ายเหลือเจ็ดแสนกว่าครับแต่พอไปฝากจริงเงินหายไปหนึ่งแสนบาท
ดังนั้นก็เชื่อได้เลยว่าคนที่ก่อเหตุเชิดเงินครั้งนี้
น่าจะเป็นสาวแสบที่แอบอ้างเป็นครูนั่นเอง
เบื้องต้นก็เลยมีการแจ้งความไว้แล้วฮะเดี๋ยวฟังเสียงจากท่านเจ้าอาวาสครับ